หลายคนเนี่ยก็อยากรู้ไงว่าน้องตอนที่เขาเข้าไป ติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ย ครับ
ตั้งแต่เข้าไปไปเจออะไร เออเจออะไรบ้างกินนอน ชีวิตติดถ้ำเนี่ยเป็นยังไง
ยังไงแล้วมีการดูแลมีการให้กำลังใจกันยังไงทีนี้เรื่องราวพวกนี้ค่ะ
ถ่ายทอดผ่านมาทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ อย่างเนี่ยเรามีข้อมูลจากทั้งของ
น้องบิวน้องดอมน้องไตตันก็เล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังเพราะว่าทั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยก็ได้คุยกับทางด้านคุณพ่อของน้องบิวน้องบิว
คือเด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์อายุ สิบสี่ ปี
เรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนดรุณราชวิทยา
ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังนะโอ้โหคุณผู้ชมจะแบบ

โค้ชเอกก็เป็นฮีโร่ในถ้ำอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณพ่ออดีศักดิ์วงศุกร์จันทร์ค่ะ
คุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าพ่อเพิ่งไปเยี่ยมลูกชาย

โดยคุณหมอเขาจะให้เข้าเยี่ยมลูกเป็นรอบ
มีรอบ สิบเอ็ด โมงครึ่งกับรอบ ห้า โมงเย็น
แล้วคนที่จะเข้าไปเยี่ยมต้องใส่ชุดป้องกันสวมหน้ากาก
คุยได้ที่ปลายเตียงคือยืนอยู่ห่างจากเตียงสองเมตร
แล้วก็ถามคุณพ่ออาการของน้องเป็นยังไงบ้าง
พ่อบอกว่าตอนนี้อาการของเด็กทุกคนแข็งแรงดี
บิวเนี่ยบ่นกับพ่อว่าบิวอยากกินผัดกระเพรา

ให้กินอาหารตามหลักโภชนาการของโรงพยาบาลก่อน
กินอาหารจืดรสไม่จัดไปก่อนนะลูกนะ
ใช่แล้วพ่อเขาก็เล่าให้ฟังต่อบอกว่าเนี่ย
น้องบิวเล่าให้พ่อฟังถึงเหตุการณ์วันที่เข้าไปเที่ยวถ้ำหลวง
น้องบิวบอกว่าตอนแรกพวกเราตั้งใจเข้าไปสักชั่วโมงหนึ่ง
ตั้งใจแบบนี้แต่พอเข้าไปเนี่ย
จู่น้ำมันไหลมาท่วมสูงมากค่ะ
แล้วทีนี้โค้ชเอกเนี่ยนะเขาพยายามแบบนี้คุณผู้ชม
คือดำน้ำออกมาดูแล้วพอโค้ชเอกดำน้ำออกมาดู
เห็นว่าเป็นอันตรายเลยบอกเด็กว่าอย่าเพิ่งออกมาเด็กทุกคน
เดินเข้าไปก่อนเดินลึกเข้าไปข้างในก่อน
เดินไปจนถึงเนินนมสาว
ซึ่งน้องบิวเขาก็บอกว่าตรงนี้เคยไปเที่ยวกันแล้ว

ว่าระหว่างทางโค้ชเอกจะใช้หินขีดเป็นลูกศร

แล้วก็โค้ชเอกบอกกับน้องเลยว่าทุกคน
ให้ใช้ไฟฉายที่มีอยู่ให้ใช้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น

ส่วนเด็กคนไหนที่มีนาฬิกา
โค้ชเอกบอกว่าให้เปิดปิดให้เป็นเวลา
และที่สำคัญอันนี้โค้ชเอกย้ำเลย
จะต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มอย่าแยกจากกันไปไหน

หายใจเข้าช้าหายใจออกยาว
ผ่อนคลายความเครียดขณะที่อยู่ในที่มืดนะฮะ
ใช่แล้วก็ถามว่าอาหารการกินล่ะคุณพ่อได้ถามไหม
บิวบอกไหมว่ากินกันยังไง
น้องบิวบอกว่า สาม วันแรกเนี่ยโค้ชเอกเนี่ยนะบอกว่า
ให้ใช้ไฟฉายที่มีส่องไปข้างบนบนเพดานถ้ำ

ใช่ค่ะแล้วก็มองดูซิว่าตรงไหนที่มันมีน้ำหยดลงมา
แล้วโค้ชให้กินน้ำจากตรงนั้น

ทีนี้ต่อมาเนี่ยโค้ชก็ต้องให้เด็กกินน้ำที่มันไหลออกมา
ซึ่งมันจะสะอาดหรือไม่สะอาดน้องบิวบอกว่าก็ต้องกิน
เพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อเอาตัวรอด
คุณพ่อบอกอีกด้วยนะคะบอกว่า

แล้วก็ทำให้น้องปลอดภัยทุกคน

โค้ชเอกจะมีบาดแผลตรงคอเล็กน้อย
แล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรมาก
มาดูคุณพ่อของน้องดอม
ก็บอกว่าน้องดอมก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องราวที่อยู่ในถ้ำนะครับ
นายบรรพฤษก้อนคำพ่อของน้องดอม
นักเรียนโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์บอกว่าลูกชายเล่าเหตุการณ์
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ว่าได้เข้าไปเที่ยวกันชั่วโมงเดียว
พูดเหมือนพ่อของน้องบิวนะบอกว่ากะจะเข้าไปเที่ยวแค่ชั่วโมงเดียวเอง
หลังจากซ้อมบอลเสร็จแต่เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลมาท่วม
ทีนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องวิ่งหนีเข้าไปลึกมากขึ้นลึกมากขึ้นเข้าไปในถ้ำ
โค้ชเอกให้กินน้ำที่หยดลงมาให้อยู่นิ่ง
เด็กไม่รู้วันไม่รู้คืนนะมีพูดคุยกันบ้างเพื่อคลายเครียด
น้องดอมเล่าเหตุการณ์วันที่นักดำน้ำชาวอังกฤษเข้าไปเจอทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง
น้องดอมบอกกับคุณพ่อแบบนี้
บอกว่าจริงแล้วทีมหมูป่าอยู่บนเนินสูงกว่าที่เห็นในคลิป
แต่เห็นว่ามีคนมาจึงรีบลงมาเพื่อตะโกนขอความช่วยเหลือ
จริงเนยไม่ได้นั่งอยู่ตรงที่ภาพที่เราเห็นนะ
ค่ะเนี่ยคือมันอยู่สูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก
แต่พอเห็นไฟเห็นอะไรมารู้สึกว่ามีคนมาได้ยินเสียง
รีบวิ่งลงมาเพื่อจะขอความช่วยเหลือ
จากนั้นก็เจอนักประดาน้ำชาวอังกฤษนี่แหละครับ
แล้วก็มีหน่วยซิลและหมอภาคมาอยู่เป็นเพื่อน

พ่อน้องดอมบอกว่าตอนที่ออกมาจากถ้ำ
น้องดอมน้ำหนักตัวลดลงไป สามถึงสี่ กิโลกรัม
แต่ตอนนี้กินได้แล้วน้ำหนักตัวขึ้นมาแล้วหนึ่งกิโลกรัม
ดอมก็บ่นอยากกินหมูกระทะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็อยากได้โทรศัพท์เพราะว่าเครื่องเก่าเนี่ย
ตกน้ำตกท่าในถ้ำหายไปแล้ว

ก็จะจัดงานวันเกิดครบ สิบสี่ ปีให้

ใช่ครับช่วงที่ติดอยู่ในถ้ำพอดีนะครับ
ก็จะเป็นการจัดวันเกิดย้อนหลัง
และที่สำคัญคือหลายคนก็แนะนะบอกให้เด็กบวชนะ
แล้วก็พ่อน้องดอมบอกว่าก็จะให้ลูกบวชเหมือนกัน
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าเอกสมานกุนัน
ซึ่งจ่าเอกสมานกุนันนะลูกถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อทีมหมูป่าเป็นอย่างมากนะครับ

น้องไตตันก็บอกเหมือนกันนัดกับพ่อแม่ผู้ปกครองแล้ว
ยังไม่ได้กำหนดวัดนะแต่จะบวชเก้าวัน
แล้วก็แม่น้องไตตันให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วย
แม่น้องไตตันก็คือคุณแม่ไอคานวิบูรรุ่งเรืองนะคะ
ก็บอกว่าน้องไตตันเนี่ยเล่าให้แม่ฟังนะว่าวันที่เข้าไปเนี่ย
ไม่ได้มีเสบียงตุนเข้าไปหรอกแต่ว่าก็มีพวกขนมติดกระเป๋าอยู่บ้าง
แล้วก็ที่แรกอย่างที่บอกว่าบอกเหมือนกันเลย
เข้าไปอยู่สักชั่วโมงนึงเพราะว่าน้องไตตันเขามีเรียนพิเศษต่อ
แต่พอฝนตกแล้วมันเกิดน้ำไหลลงมาแรงมาก
ทีนี้โค้ชเอกให้ทุกคนช่วยกันขุดดินปั้นดิน
เพื่อเป็นกำแพงกันน้ำแต่น้ำมันไหลมาแรงจนเอาไม่อยู่ไงคุณ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องหนีลึกเข้าไปข้างในมากยิ่งขึ้น
แล้วสามคืนแรกนะน้องไตตันเล่าให้กับคุณแม่ฟัง
หิวมากเลยแม่หิวจนแสบท้องร้องไห้
กินได้แค่น้ำฝนที่มันหยดลงมาตามซอกหิน
แล้วตอนกลางคืนไตตันหนาวมากเลยแม่
แต่ว่าโค้ชเอกเป็นคนกอดไตตันไว้ไม่ให้ไตตันหนาว

ใช่เป็นน้องเล็กสุดของทีมนะคะ
แล้วก็สอนให้นั่งสมาธิป้องกันการเหนื่อยหอบ
ไม่ให้เสียพลังงานแล้วก็ไม่ให้น้องรู้สึกหิว
ไตตันบอกด้วยนะว่าตอนนอนก็เบลอ
ไตตันละเมอเพ้อออกมาตลอดเลยในถ้ำมันมืด

นี่แหละค่ะคุณแม่น้องไตตันก็เลยบอกว่าเนี่ย
ตอนนี้แม่เตรียมข้าวเหนียวไก่ย่างไว้ให้น้องไตตันแล้ว
เพราะว่าน้องไตตันชอบมากแต่ตอนนี้ยังทานไม่ได้

เป็นเรื่องราวที่เด็กเปิดเผยให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเองนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปถามเด็ก
แต่ว่าแสดงว่าเด็กมีจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะ

อยากจะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ